ถือไม้เบสบอลลงมาด้วย
เดี๋ยวไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นคลิปสั้นไม่กี่วิค่ะ
โอ้โหหลวงพ่อขู่เลยเดี๋ยวมึงจะเจอนะ
ใช่ค่ะเนี่ยพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่ขับเบ้นไปปาดหน้าคู่กรณี
แล้วก็ถือไม้เบสบอลลงมาเนี่ยเห็นไหมที่วงแดงอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านหัวคลองตำบลพระอินราชา
ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลที่ลงไว้ในเพจอยากดัง
มาจำวัดอยู่ที่หมู่บ้านกรอบแก้วหนึ่ง

อยู่ที่หมู่บ้านแถวพุทธมนตรสายสอง
ปกติหลวงพ่อท่านเองก็ประพฤติตนไม่ค่อยน่านับถือเท่าไหร่

เคยไปร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันทำบุญสวดมนต์
ตั้งแต่หลวงพ่อท่านนี้มามันก็เปลี่ยนไป

เบนท์นั่นแกก็ขับเองไปนู่นนี่
อันนี้คือข้อมูลที่โพสต์อยู่ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ

ครับเรื่องของพระสงฆ์ช่วงนี้ยังเป็นข่าวมาอีกเรื่อยนะ
ใส่สบงแล้วทรงพลังแบบนี้มันไม่ได้ จริงๆนะคะครับ